ท่านผู้ชมครับวันนี้เดี๋ยวเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ตลาดสดบ้านโป่งที่ราชบุรีนะฮะ

คือพ่อค้าแม่ค้าในตลาดเขาบอกว่าเอ๊ะเทศกิจเนี่ยแกล้งกันหรือเปล่า
อยู่ดีขับรถหกล้อเนี่ยเข้ามากลางตลาด

กำลังขายของอยู่หุบร่มกันแทบไม่ทันนะฮะ
กันลดกันแดดกัน ทำนายกเลยทำหลังคาเลยแน่

คุยกับแม่ค้าที่อยู่ในคลิปนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นเมื่อประมาณเก้าโมงนะฮะ

เป็นช่วงที่ชาวบ้านกำลังมาจับจ่ายซื้อสินค้ากันอยู่
อยู่เทศกิจเทศบาลเมืองบ้านโป่งขับรถกระบะเข้ามาก่อนนะฮะ
วนอยู่สองรอบ กระบะไม่เท่าไหร่หลังจากนั้นนี่พี่สมทวินบอก
รอบต่อมานี่เป็นรถบรรทุกหกล้อนะฮะขับเข้ามานะครับ
ชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าก็เดือดร้อนฮะทีนี้รถใหญ่นะครับ
มันเข้ามาในตรอกซอยแบบนี้ก็ต้องไปหุบร่มเก็บผ้าใบกันแดด
คือปกติเนี่ยถ้าทางเทศบาลเขาจะมาฉีดล้างทำความสะอาดตลาด
หรือว่าถนนเนี่ย เขาก็จะแจ้งก่อน พ่อค้าแม่ค้าก็เตรียมตัว อืม
จะมีการประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าก็ให้ความร่วมมืออย่างดี
แต่ครั้งนี้เนี่ยคือทางพ่อค้าแม่ค้าบอกอยู่ดีเข้ามายังไง
มาแกล้งอะไรกันหรือเปล่าหรือมีเหตุผลอะไรนะ
ทำให้เขาแบบทำมาค่าขายลำบากนะฮะ รถเทศกิจก็เข้าได้สองรอบแล้ว
สองข้างทางก็โลบกันไอ้ร้านน้ำแข็งใสก็ขายดี
คนก็หลบเขาอะหาทำไมบอกว่าลูกเขาจะเอารถเข้ามาทำไม
กระบะเทศกิจก็เข้าได้ใช่ไหม
แต่นี่มันสูงอะแล้วมันสูงอะมันก็เลยติดผ้าใบติดร่มที่เขากันร่มกันแดด
นี่เห็นไหมคุณเขียนมาสอน

แล้วคือเขาไม่ทราบเหตุผลว่ามันเกิดอะไรขึ้น

กำลังค้าขายเลยนะฮะ
ล่าสุดทางนายกเทศมนตรีเมืองบ้านโป่งชี้แจงแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็คือนายกฤษดาประดิษฐ์กุลนะครับบอกว่า
คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเริ่มมาจากเมื่อเจ็ดมีนาคมที่ผ่านมา
ตลาดห้วยกระบอกตะมนต์กรับใหญ่อำเภอบ้านโป่งตลาดอื่นนะ
เกิดเหตุเพลิงไหม้อ่าทีนี้ตลาดอื่นอื่นเนี่ย
ทางเทศบาลก็เลยอยากจะเตรียมแผนในการรับมือไว้ก่อน
ถ้าเกิดเหตุเพลิงไหม้ตลาด ที่เห็นเนี่ยเทศบาลทดลองเอารถบรรทุก อ๋อ
มีขนาดความกว้างความสูงใกล้กับรถดับเพลิงรถฉุกเฉิน
ว่าถ้าเกิดเอาเข้ามาในตลาดตรงนี้ที่พ่อค้าแม่ค้าขายของอยู่
คือตลาดสดริมน้ำซอยสุขาวดี ถ้าเกิดเกิดเพลิงไหม้แบบ แบบฉับพลันเนี่ย
แล้วรถเข้ามาเนี่ยจะเข้าได้ไหม มาลองจำลองสถานการณ์ดู
เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้บอกก่อน ใช่คุณผู้ชมก็ตั้งข้อสังเกตว่า
แล้วทำไมไม่แจ้งเตือนกันก่อนบอกพ่อค้าแม่ค้าหน่อยนะว่า
เรากำลังจะเตรียมพร้อมรับเหตุฉุกเฉินนะจะมีการนำรถเข้ามานะ
พ่อค้าแม่ค้าก็บอกว่าอย่างนี้หรือเขาอยากเหตุการณ์เสมือนจริงเหรอ
คือถ้าเอามาจริงจะหุบร่มกันทันไหมจะเอาผ้าใบออกทันไหมอย่างนี้